มีหญิงสาวชาวรัสเซียค่ะถูกคนร้ายทำร้ายร่างกาย
ถูกทุบเข้าที่หัวนะคะแล้วก็ลากเข้าไปในป่า
คาดว่าคนร้ายคงตั้งใจที่จะพยายามข่มขืนหรือล่วงละเมิดทางเพศ
แต่เธอฮึดสู้สู้แล้วก็รีบวิ่งออกมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
เดี๋ยวให้ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้ค่ะนี่คือผู้เสียหายค่ะ
หญิงสาวชาวรัสเซียที่วิ่งออกมาเห็นไหมคะ ครับ
คือเธอแบบถูกทำร้ายแล้วนะวิ่งออกมาขอความช่วยเหลือเห็นไหม
นี่โบกมืออยู่นี่ใช่ไหม ใช่ค่ะนี่คือพยายามจะขอความช่วยเหลือจากคนแถวนั้น
คือคาดว่าเธอคงไปวิ่งออกกำลังกายอะพี่อุ๋ย
แล้วคนร้ายคงจะแบบตั้งใจจะข่มขืนเธอ โอ้โห
ทุบหัวลากเข้าไปในป่าแต่เธอสู้ เฮ้ย
แล้วคนร้ายคงหนีไปอะค่ะนี่นะคะ
ภาพด้านหน้าโครงการอ่างเก็บน้ำมาประชัยบางละมุงชนบุรี
เมื่อวานสองทุ่มห้าสิบเจ็ดนาที ผู้เสียหายคือนางสาวอีเลน่าอายุสามสิบแปดปีค่ะ
ครับก็มาโบกมือขอความช่วยเหลืออยู่แบบเนี้ยค่ะ
ตำรวจสพนปลือได้รับแจ้งนะคะก็เลยมาตรวจสอบ
พร้อมหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างบริบูรณ์เมืองพัทยา
สภาพของนางสาวอิเลียน่าคือสะบักสะบอมค่ะเธอใส่ชุดออกกำลังกายนะคะ
อืมไม่ได้ใส่รองเท้าดินเปื้อนเต็มตัวเลย
แผลถลอกเต็มตัวเหมือนกัน มีบาดแผลที่ใหญ่หน่อยก็คือที่หลังไทยทอยอะค่ะ
คิ้วขวาแตกขอบตาสองข้างปูดบวมตอนที่เจ้าหน้าที่ไปช่วยเนี่ยนะคะ
ยังพูดจาไม่รู้เรื่องเหมือนเธอหวัดระแวงตลอดเวลา
ก็ต้องรีบประถมพยาบาลแล้วก็ส่งโรงพยาบาลบางละมุง
ส่วนโทรศัพท์มือถือกุญแจรถตกอยู่ในป่าที่เกิดเหตุค่ะ
ก็เก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐานจากการสอบสวนเบื้องต้นนะคะ
นางสาวอิเลียน่าเธอเป็นครูสอนภาษา
อยู่ที่โรงเรียนในซอยเขาตาโลห่างจากจุดเกิดเหตุ

มาวิ่งออกกำลังกายรอบอ่างเก็บน้ำมาประชันตอนเย็นนะคะ
แล้วเธอมาวิ่งแบบนี้ทุกวันวิ่งเป็นประจำเลย
คาดว่าคนร้ายน่าจะมีมากกว่าหนึ่งคนนะคะ

ก็เลยคาดว่าคนร้ายคงจะมุ่งเป้าไปที่เรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศหรือเปล่า
ชาวบ้านแถวนั้นเล่าให้ฟังค่ะนายสุรพลอายุสามสิบหก
เขายืนอยู่หน้าบ้านเห็นผู้หญิงชาวต่างชาติ
หน้าตาตื่นออกมาเลือดเต็มเลย
เนื้อตัวมอมแมมเขาก็เลยไปถาม
แต่ด้วยความที่ด้วยภาษาสื่อสารกันไม่ค่อยเข้าใจ
ก็เลยช่วยแจ้งตำรวจให้ค่ะ
เราส่งติทีมข่าวของเราตามความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะ
ลงพื้นที่ไปก็ได้ภาพจากกล้องวงจรปิด

เพราะขับตามนางสาวอิเลน่าผู้เสียหายมาตลอดเลย
ตั้งแต่หน้าเทศบาลโป่งอะค่ะ

แต่เวลาในกล้องจะช้ากว่าเวลาจริงนะคะ

เหมือนกับขับย้อนกลับมาทางอ่างเก็บน้ำ

ขับย้อนไปทางอ่างเก็บน้ำแล้ว
นนางสาวอิเลียน่าออกกำลังกาย

มุ่งหน้าไปที่อ่างเก็บน้ำ
ลักษณะของการขับของรถคันนี้
เหมือนกับว่าขับตามไปเรื่อย

แล้วเหมือนกับว่าไปจอดรออยู่ริมถนน

ด้วยความที่ลักษณะการขับของรถคันนี้ค่ะ

ตำรวจก็เลยบอกว่ามันเป็นรถต้องสงสัย

แล้วก็พอได้จังหวะก็ไปก่อเหตุ

ฝั่งตรงกันข้ามปากทางเข้าอ่างเก็บน้ำ

ก็เนี่ยค่ะผู้เสียหายเดินอยู่ริมถนน

เหมือนดูรัดเหล่าอะ นี่แบบนี้นะคะ แล้วแบบ
ขับแซงไป เธอก็เดิน ครับ
เรื่อย คือผู้เสียหายเขาเดินเข้าไปในอ่างเก็บน้ำนะคะ พอรถกระบะขับเลยไปแล้วยังไงต่อ
ไหมคะกลับรถแล้วขับตามนี่ไง อ๋อนี่ไง เลยไปแล้วเห็นไหม
พอผู้เสียหายเข้าไปในอ่างเก็บน้ำไปกลับรถแล้วตามไปเฉยเลยรถคันนี้
ทีนี้ค่ะหกนาทีต่อมาสองทุ่มสี่สิบห้า
กระบะคันนี้ขับออกมาจากอ่างเก็บน้ำ
แต่คราวนี้คือขึ้นสะพานไปเลย
แล้วหลังจากนั้นก็จะเห็นตัวนางสาวอิลิน่าผู้เสียหายวิ่งออกมาขอความช่วยเหลือ
เหมือนกับว่ากระบะคันนี้สะกดรอยตามผู้เสียหายสักสองกิโลกว่าได้นะคะ
ตั้งแต่หน้าเทศบาลไปจนถึงด้านหน้าอ่างเก็บน้ำแล้วก็ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ติทีมข่าวของเราก็ไปที่จุดเกิดเหตุเลยค่ะที่อ่างเก็บน้ำมาประชัน
บนถนนกับริมทางมีคราบเลือดอยู่ค่ะ
รอยย่าถูกทับเป็นทางเหมือนรอยลากอะคุณผู้ชม เหมือนรอยลากเข้าไปสักห้าเมตรได้
มีกระดาษทิชชู่เปียกตกอยู่เนี่ยมีรอยแบบนี้
ก็ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวข้องกันหรือเปล่านะคะ
ว่าตอนเกิดเหตุตัวผู้เสียหายคงจะถูกตีจากด้านหลังคือที่ไทยทอยที่เป็นแผลใหญ่ที่สุดนะคะ
เธอคงจะมึนงง เพราะว่าตอนที่ถามว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเธอจำไม่ได้เลยนะคุณผู้ชม
คนที่ไปให้ความช่วยเหลือเนี่ยนะคะก็บอกว่าคือเห็นว่าผู้เสียหายมาตะโกนร้องขอความช่วยเหลืออยู่ก็เลยไปถาม
แต่ก็เหมือนตัวผู้เสียหายเขาตอบไม่ได้เหมือนจำอะไรไม่ได้เลยอะค่ะตอนแรกคิดว่าถูกชิงทรัพย์เพราะว่าปีก่อนเคยมีเหตุการณ์ชิงทรัพย์อะนะคะ
ฟังเสียงพลเมืองดีที่พยายามจะไปช่วยหน่อยค่ะ
ตอนนั้นเราคิดมันเกิดอะไรขึ้นครับ
ผมคิดว่าน่าจะโดนตีชิงทรัพย์มากกว่าใช่ครับเพราะว่าเลือดเลือดแกไหลเลือดแกยังไม่แห้งเลย
เขาไม่ได้บอกอะไรเลยครับเขาบอกแบบไม่ไม่รู้เรื่อง เหมือนแกหมดสติแล้วแกเพิ่งฟื้นมา
แล้วก่อนหน้าที่เราจะเจอเขาเราเห็นว่ามีใครเข้าออกในนี้ไหมครับ
ส่วนคุณดาวค่ะเป็นล่ามที่สื่อสารกับผู้เสียหาย
ก็ให้ข้อมูลกับตินะคะบอกว่าตัวผู้เสียหายเขาหวาดระแวงมาก
บอกแค่ว่าช่วยด้วยช่วยด้วยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนพอถามว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไง
มันเกิดอะไรขึ้นบ้างผู้เสียหายตอบไม่ได้เลยค่ะ
พูดแต่ว่าขอความช่วยเหลือช่วยด้วยช่วยด้วย
เบอร์โทรศัพท์ของเธอเองยังจำไม่ได้เลยอะ
คงช็อกมากตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะนะคะ
ล่ามก็เลยโทรหาตำรวจแล้วก็โทรเข้าเบอร์ของผู้เสียหายอีกทีหนึ่ง
ครับ แล้วก็เลยรู้ว่ามือถือของผู้เสียหายตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
เพราะเสียงมันดัง แล้วก็มีกุญแจรถก็ตกอยู่ตรงนั้น อ่า
คือล่ามเองยังบอกว่าตกใจเลย
ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับชาวต่างชาติ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะพี่แต่เหมือนแบบของเขาก็ไม่ได้หายแล้วก็มีคนที่เขา มาขอความช่วยเหลือรอบแรกค่ะครั้งแรกค่ะ
เขาขับรถวนเข้าไปแล้วไปเจอ กุญแจรถ

แล้วเขาก็เลยหยิบออกมาว่าใช่ของเขาไหม

ช็อกเหมือนกันพี่ หนูก็ช็อกเหมือนกัน

เพราะคนที่เขาไปช่วยเหลือเขาคือลูกบ้านของบ้านหนูเอง
เขาก็เลยเดินมาตามพ่อหนูกับพวกหนูไปเพื่อให้เขาไปช่วย

บ่อยแบบรถชนกันมั่งของหายกันมั่ง

ตอนนี้นางสาวอิเลน่าผู้เสียหาย

นะคะเธอมีอาการปวดหัวต้องเย็บที่หน้าค่ะ
หางคิ้วด้านซ้ายที่หัวด้วยนะคะ
ก็มีรอยถลอกที่แขนหมอให้นอนดูอาการก่อน

ตำรวจท่องเที่ยวพัทยาและอาสาล่ามชาวรัสเซีย

ทางตำรวจค่ะผู้กำกับสพหนองปลือ
ก็บอกว่าจากการลงพื้นที่หาบ่อแสคนร้ายเนี่ยค่ะ
แล้วก็จากการตรวจร่างกายของผู้เสียหาย
ไม่ได้มีร่องรอยการถูกล่วงละเมิดทางเพศนะคะ

สันนิษฐานว่าคนร้ายเห็นผู้เสียหาย
วิ่งออกกำลังกายคนเดียวบนสรรเขื่อนอ่างเก็บน้ำ
สะกดรอยตามพยายามจะอนาจารย์

แล้วคนร้ายสู้แรงผู้เสียหายไม่ได้
ผู้เสียหายก็เลยรอดมาแบบนี้ค่ะ